พี่มิ้วค่ะเมื่อคืนได้ข่าวว่ามีเด็กมาหาเหรอคะ?
โอ้โหกรี๊ดกราดกันทั้งสถานีค่ะเพราะว่าเด็กคนนี้น่ารักมาก

ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะไม่ใช่คนไกลตัวนะคะ
ลูกสาวของคุณหนุ่มกัญชัยกับคุณเมย์นั่นเอง
เมื่อวานนี้เข้ามาในรายการข่าวใส่ไข่มาเยี่ยมคุณพ่อทำงาน

เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของน้องมายูกันเลยค่ะ
ชวนพ่อกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าทำงานแป๊บนึงมาอยู่มันต้อง
ต้องหาเงินไปซื้อนมให้มายูกินนะลูก

กลับบ้านพ่อกลับบ้านก็บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่
ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้านพ่อมาทันแม่ยอมให้กอด ไม่ได้

ให้ลูกเป็นใบ้ตัด หยุดมาตีนะ

ก้าน่ารัก
บอกกับหนูว่าจะรีบมาแม่บอกว่าแม่บอกว่าจะ
พ่อมาช้าไม่ให้เล่นคอมเล่นกับแม่เล่นกับแม่จะขี่คอแม่แม่ก็ไม่ยอมพ่อกลับบ้านพ่อกลับบ้าน

สรุปเมื่อวานคุณหนุ่มได้ทำงานไหมพี่มิ้ว

อุ้มแล้วก็เดินไปเดินมาแล้วก็คุยกับน้องมายูทั้งรายการ

แล้วก็ความน่ารักของน้องมายูต้องบอกเลยว่า
ไทยรัฐทีวีแตกทุกคนวิ่งไปขอถ่ายรูปกับน้อง

เพราะว่างวดก่อนที่ผ่านมาในรายการข่าวใส่ไข่เนี่ย
มีการตีภาพจากน้องมายูซะอย่างนั้น
น้องประยูแค่โพสต์ท่าเฉยเราไม่ได้ใบ้เลขอะไรทั้งนั้นนะคุณผู้ชม
แล้วก็พบความน่ารักสดใสเนี่ยได้เรื่อยในอินสตราแกรมของคุณหนุ่มละกัน

เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาให้ดูแล้วกันนะคะน่ารักจริง